อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อน
ร้อนหนาวยามเช้าแล้วที่นี่คือบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
ดูสิคะบึงบัวสวยงามมากแถมมีนกแปลกนกหายากให้ดูกันอีกด้วย
ใครอยากจะมาเที่ยวชมเนี่ยบอกก่อนว่ามาตอนเช้าสบายใจ
แต่ถ้ามาตอนบ่ายฝนตกนะคะคุณผู้ชมดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะออกไปทำงานกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ช่วงนี้ฝนยังคงตักตกหนักหลายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
ภาคใต้เนี่ยจะมีลมมรสุมประจำฤดูก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงค่ะ
ก็พัดเอาความชื้นมาทำให้ฝนตกหนักอยู่เป็นระยะนะคะ
ส่วนตอนบนก็จะเป็นร่องฝนค่ะที่เอากลุ่มฝนเนี่ยมาทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณต่างๆของประเทศไทยตกกระจายกันไปค่ะ
บริเวณที่เคยตกซ้ำซากเนี่ยก็ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มกันด้วย
ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอีกพื้นที่หนึ่งก็คือทะเลค่ะ
ทะเลอันดามันเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยเพราะว่าเป็นพื้นที่รับลมนะคะ
คลื่นสูงราวสองเมตรถ้าจุดใดที่มีฝนตกก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนโดยเฉลี่ยวันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสไม่ร้อนมาก
เพราะถ้าร้อนมากเนี่ยแผนที่จะขึ้นเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะ